มีการประชุมเรื่องของการเยียวยานะครับ
ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุระเบิดในเจ็ดจังหวัดภาคใต้
รวมทั้งหามรือเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ

อีกประเด็นหนึ่งครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ตอนนี้ออกมารายงานเรื่องของเหตุการณ์น้ำท่วม

เหลือน่านกับพยาวยังคงมีน้ำท่วมอยู่นะครับ
ติดตามทั้งหมดจากคุณสิริวัณรักษัตริย

รายงานสดมาจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ซึ่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก็มีหลากหลายวาระค่ะที่จะพิจารณา

ก็ระบุว่าได้สั่งการให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เฉพาะในพื้นที่ที่น้ำจะเข้าถึงนะคะ
ให้ช่วยขนของขึ้นในที่สูงค่ะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมในห้าจังหวัดภาคเหนือ
ว่าสถานการณ์ได้คลี่คลายไปแล้วสามจังหวัด
เหลือเพียงจังหวัดพยาวและจังหวัดน่าน

ซึ่งทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ
ได้เตรียมรับมือพร้อมแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่

เพราะอาจเกิดน้ำหลากหากเกิดฝนตกต่อเนื่อง
ในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ค่ะ
เบื้องต้นได้ประเมินสถานการณ์น้ำในปีนี้
จะไม่เท่ากับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ
เนื่องจากปริมาณน้ำในเขื่อนยังมีไม่เท่ากับปี สองพัน
และก็เป็นเพียงน้ำไหลหลากเร็วและฝนตกในพื้นที่ซ้ำๆค่ะ แล้วก็
มีฝนตกในพื้นที่ข้างเหนือตอนบนด้วย
ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์ลอบวางระเบิดเจ็ดจังหวัดภาคใต้นั้นนะคะ
พลเอกทวีปเนธนิยมเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่ตำรวจชุดคลี่คลาย
ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นการจับผิดตัวนั้น
เบื้องต้นก็ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องนี้ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของคดีต้องขอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการตามกระบวนการค่ะ
ส่วนรายงานที่พบผู้ต้องสงสัยสองคน
นั่งรถทัวร์สายเกาะสมุยสุไงโกลกกลับเข้าพื้นที่
จังหวัดชายแดนใต้นั้นยังมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยค่ะ
และอยู่ระหว่างการประมวลหาข้อเท็จจริง
ซึ่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง
จะรายงานให้ที่ประชุมได้รับทราบ
พร้อมจะมีข้อสั่งการให้เยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งผู้ที่เสียชีวิตบาดเจ็บ
และผู้ประกอบการค่ะรวมทั้งมาตรการ
ในการกระตุ้นความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยวค่ะ
ขณะที่การประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ

โดยบรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี

ก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี

การจัดงานแสดงนิทัศกาลเนื่องในวันสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ก็ได้นำคณะเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อจัดนิทัศกาลโครงการส่งเสริมมาตรฐานอาหารไทยค่ะ
และความเป็นเอกลักษณ์ด้านรสชาติอาหารไทย
ก็ได้โชว์ลีลาผัดไทยแล้วก็ยกกระทะให้สื่อมวลชนได้ชิมด้วยค่ะ
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะกระทรวงคมนาคมนะคะเสนอที่ประชุม
ตั้งบอร์ดการรถไฟแห่งประเทศไทยชุดใหม่แทนบอร์ดชุดเดิมที่มีนายสรวุฒิเบญจกุลเป็นประธาน
ขณะที่รายงานข่าวก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีการเสนอชื่อพลเอกสุรพงษ์สุวรรณสุวรรณค่ะประธานบอร์ดบริษัท ที โอ ที
จำกัดได้เป็นประธานบอร์ดรฟทคนใหม่ค่ะแต่ก็พบว่ามีคุณสมบัติที่มีส่วนได้เสียในสัญญากับรฟทนะคะ
ก็ได้ยกเลิกไปค่ะแล้วก็นี้ก็จะมีการหาตัวผู้ว่ารฟทคนใหม่แทนค่ะ
ขณะที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะจะขออนุมัติแผนการลดพื้นที่ปลูกข้าวรอบแรก ห้าแสนเจ็ดหมื่น ไร่เปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นแทนการทำปศุสัตว์ค่ะ
ขณะที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะจะเสนอที่ประชุมแต่งตั้งข้าราชการระดับสูงคือ สี่สิบ ขึ้นไปที่จะหมดวาระปลายเดือนกันยายนนี้ค่ะ ค่ะซึ่งหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะนายกรัฐมนตรี
ก็จะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนในประเด็นต่างๆค่ะซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ยังเกาะติดสถานการณ์อยู่ค่ะศิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ